ความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจตอนนี้

ชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านบางบัวทอง
ก็คือบ้านที่มีการปาร์ตี้กำลังนำตัวน้ำอุ่น
จากบ้านบางบัวทองมาที่คอนโดที่ย่านท่าพระนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวน้ำอุ่นมานะคะ
เราไปติดตามความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศต่าง
จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับขอบคุณครับตอนนี้ผมมาเกาะติดสถานการณ์

ที่นายน้ำอุ่นใช้เป็นที่พักอาศัยนะครับ

ที่นายน้ำอุ่นจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ถูกนำตัวมาชี้จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่สองนะครับ
หลังจากที่เมื่อสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีที่แล้วเนี่ย

ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่พื้นที่บ้านที่จัดปาร์ตี้นะครับ

จังหวัดนนทบุรีได้มีการส่งสัญญาณมาบอกผมนะครับว่า
ทางตำรวจได้พานายน้ำอุ่นเนี่ยออกมาจากบ้านนั้นแล้ว

น่าจะมีความเคลื่อนไหวหลังจากนี้อีกประมาณสักยี่สิบนาที
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางมายังจุดนี้นะครับ
ส่วนบริเวณที่หน้าคอนโดที่บริเวณผมยืนตรงนี้นะครับ
ด้านหลังเนี่ยก็มีพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยหลายสำนักนะครับ
ที่เริ่มเดินทางมาเกาะติดสถานการณ์ที่บริเวณตรงนี้แล้ว
แล้วก็เริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่
ในการเกาะติดสถานการณ์การชี้จุดเกิดเหตุ

ในส่วนของบริเวณด้านในคอนโดมิเนียมนะครับ
ต้องบอกว่าทีมข่าวเนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้าไปด้านในได้
ก็เลยทำให้เกาะติดที่บริเวณริมถนนหน้าทางเข้าคอนโดเท่านั้น
ส่วนภายในนะครับที่ผมสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า

ผมเห็นด้านในมีความเคลื่อนไหว
ก็คืออย่างเห็นได้ชัดนะครับที่บริเวณไม้กั้นรั้ว
เข้าคอนโดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นิติของคอนโดนะฮะมายืนกันไม่ให้ผู้สื่อข่าวหรือว่ารถของผู้สื่อข่าวขับเข้าไปด้านในแล้วก็รอประสานข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการเปิดทางนำตัวนายน้ำอุ่นเข้าไปเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ถัดไปครับหลังจากแนวกั้นรั้ว
จะเป็นประตูทางเข้าคอนโดมิเนียมที่เป็นกระจกด้านในนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอนโดเนี่ยประมาณสักสิบคนนะครับ

ก็เห็นมีการจัดเตรียมพื้นที่ด้านใน
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่
ในการนัดแนะแล้วก็ในการพาตัวน้ำอุ่นเนี่ย
มาชี้จุดว่าหลังจากที่เขาเดินทางออกมา
จากที่บ้านที่ในเขตของอำเภอบางบัวทองแล้ว
มาที่ตรงนี้เขาไปไหนแล้วเขาทำอะไร
จอดรถตรงไหนพาลาลาเบลลงจากรถที่บริเวณตรงไหน

ผมคิดว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้น
หลังจากนี้อีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหลังจากนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่โรงพักเนี่ย
จริงต้องบอกว่านายน้ำอุ่นเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สอบปากคำตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับ
หลังจากที่ได้มีการรับตัวมาจากที่บริเวณปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เอามาสอบปากคำจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ตำรวจก็มีคำสั่งว่าจะต้องพานายน้ำอุ่นเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพื่อให้สำนวนคดีมีความถูกต้องแล้วก็รัดกุมแล้วก็มีการนำตัวในน้ำอุ่นออกมา
ก็เลยต้องมาเกาะติดบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนอย่างที่ผมได้มีการนำเรียนนะครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศที่บริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวหลังจากนี้แน่นอนเพราะว่า
ทางทีมข่าวที่ผมได้บอกไปเมื่อครู่ก็คือ
เขาที่เกาะติดอยู่ที่บริเวณบ้านที่จัดปาร์ตี้เนี่ย
ส่งสัญญาณมาแล้วว่าน่าจะอีกประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ
ที่นำตัวในน้ำอุ่นมาทำแผนชี้จุดเกิดเหตุที่นี่

และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณตรงนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรโดยเฉพาะบริเวณจุดตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปให้ทราบโดยทันทีครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณตรงนี้ครับ
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก็รายงานสดนะคะบรรยากาศจากคอนโดที่น้ำอุ่นอยู่พักอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ
ให้เราได้ทราบตอนนี้สื่อทุกสำนักแล้วค่ะ
ก็ไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นั่นนะ ค่ะ